คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องของสภาพของน้ำท่วม

คลิปนี้นะคะมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
เพราะเขาเอาแต่พูดและภาวนาบ้า
อย่าให้บ้านพังถล่มลงมาพังไม่พันไปดูค่ะ
น้ำมันทะลักมาแบบนั้นเพราะอะไร แนวคันดินกั้นแม่น้ำเจ้าพระยานะ ที่ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง มันพังทลายลงมา
แล้วคนถ่ายคลิปเขาก็อยู่ในบ้านอยู่ชั้นบนเขาก็ลุ้นแหละเฮ้ยเอาไงบ้านจะพังถล่มลงมาไหม
แล้วเนี่ยนะคะมันต้านทานน้ำไม่อยู่จริงๆนะคะไอ้คันดินเนี่ยสุดท้ายมันก็เนี่ยไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านระดำที่หมู่หนึ่งนะคะตำบลโพสะ
เจ้าของคลิปอย่างที่บอกภาวนาตลอดเลยแต่สุดท้ายมันมีบ้านสองหลังที่อยู่ติดกับคันดินนั่นแหละถูกกระแสน้ำไหลแรงแล้วพุ่งเข้าไปภายในบ้าน
เสาบ้านรับแรงดันน้ำไม่ไหวค่ะพังลงไปอยู่ใต้น้ำเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะคะ
เจ้าของบ้านคุณอุ่นเรืองดีกระจ่างอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่าตอนเกิดเหตุอะเธอไปรับสามีที่ทำงานพอดีตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่บ้านอะกลับมาถึงได้รู้ข่าวว่าเอ้าคันดินพังทลายแล้วเหรอแล้วบ้านเนี่ยถูกน้ำพัดพังไปเลยโอ้ไม่เหลืออะไรลงดูดิเนี่ยแล้วก็เข้าไปดูบ้านก็ไม่ได้ด้วยข้าวของก็พังเสียหายทั้งหมดนะคะ
ปีนี้เนี่ยเธอบอกบ้านพังเสียหายแล้ว แล้วก็โอดไม่ได้อยู่บ้านตอนนั้นมันจะเก็บอะไรออกมาได้อะเก็บอะไรออกมาไม่ได้สักชิ้นตอนนี้ไร้ที่อยู่ทางเขาบอกว่าเบื้องต้นตอนเนี้ยทางด้านหัวหน้าที่ทำงานของสามีมีการเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ไปเช่าบ้านให้อยู่รวมกันสี่ชีวิตค่ะลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

บ้านพังสองหลังค่ะ ไม่รู้จะ
ทำยังไง มืดไปหมด ข้าวของเอาออกมาไม่ได้เลย
จมไปกับน้ำหมดเลยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ เพราะตอนนี้ก็ มีแต่ตัว
เข้าใจความรู้สึกของพี่อุ่นเรือนคือมันมืดไปหมด

คุณนึกดูสิออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่บ้าน
กลับมาถึงกลายเป็นบ้านหายไปกับสายน้ำ

พี่อุ่นเรือนบอกแบบนี้นะน้ำมันสูงจริง

ไอ้คันดินมันพังอะสองเมตรเลยนะ
เธอบอกแบบนี้อยากวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือครอบครัวเธอได้ไหม
ไม่มีเงินหรอกนะที่จะไปสร้างบ้านหลังใหม่อะไรเนี่ย
ก็มีการบอกเลขที่บัญชีธนาคารมาด้วย
เดี๋ยวเราให้ทีมงานขึ้นเอาไว้ให้นะคะ
ทางด้านนะคะน้องโอมค่ะคนที่ถ่ายคลิป
แล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กับบ้านที่ถูกน้ำเนี่ยซัดพังถล่ม
เหมือนของพี่อุ่นเรือนเนี่ยพังไปสองหลังใช่ไหม

ก็รีบหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็ไปส่งให้ย่าเออย่าก็ถ่ายต่อได้ด้วย
แล้วตอนนั้นน้องโอมทำอะไรน้องโอมบอกอุ้ยไปเก็บของแล้วเออ
ก็เผยนาทีชีวิตบอกว่าน้ำอะซัดบ้าน
เอาจริงตอนที่ยืนอยู่ชั้นบนบ้านเนี่ยสั่นไปทั้งหลัง
เลยรีบพาหลานพายเรือหนีก่อนเลยตอนนั้นน่ะน้ำยังซัดเรือล่ม
แล้วทำยังไงต้องไปเกาะรั้วบ้านทั้งย่าทั้งหลาน
ปะโถโชคดีเท่าไหร่ที่กู้ภัยมาช่วยเอาไว้ได้ทันย่าบอกแบบนี้
นี่ถือว่าย่ากับหลานรอดแบบหวุดหวิด ส่วนที่ชุมชนบ้านระดำค่ะ
ปริมาณน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าห้าสิบหลังนะคะ
ระดับน้ำนี่สูงเกือบสองเมตรชาวบ้านเร่งเก็บข้าวของไว้ที่สูงกันค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำเรือท้องแบนแล้วก็รถโฟร์วิวเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ขนย้ายของออกไปเท่าที่จะเก็บได้ รวมทั้งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ก่อนค่ะ ครับอ่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะในพื้นที่ลงไปช่วยชาวบ้านด้วยแล้วกัน